กรณีปัญหาเรื่องสัญญาของอาร์มชุติมากับค่ายหายทองคำคงเป็นหนังชีวิตนะฮะเพราะว่าล่าสุดทั้งสองฝ่ายก็ยังหาจุดลงตัวกันไม่ได้ในห้างประจักรชัยยื่นฟ้องกับศาลไปแล้วเรียกร้องเงินค่าเสียหายทั้งหมด๒๑ล้านฐานที่อาร์มชุติมาผิดสัญญาที่ทำกันไว้กับค่าย
ไปร้องสารทรัพย์สินทางปัญญา ใช่ส่วนน้องอาร์มชุติมามีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ามาช่วย ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปร้องเอาไว้ให้สรรพากรตรวจสอบ เรื่องการเสียภาษีของในห้างประจักษ์ชัยกับภรรยาและลำไยไหทองคำ
ว่ารายได้ทั้งหมดที่ทำกันมาเนี่ยมีเท่าไหร่เสียภาษีไหม
เพราะค่ายเพิ่งไปจดทะเบียนเป็นบริษัท

แล้วก็ไปแจ้งความที่เอารูปของน้องอาร์มชุติมา
สมัยเป็นวัยรุ่นที่มันไม่เหมาะสม

เป็นเยาวชนอันนี้มันเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ไปกล่าวหาเขาไปหมินประมาทเขาอะไรพวกนี้
แต่วันนี้ ให้เวลาถึงสิบโมงเช้าวันนี้
ถ้ามาคุยกันเรื่องสัญญาจะไม่ฟ้องปปง
เพราะถือว่าทั้งสามคนรายได้เกินสิบล้านเข้าข่ายการฟอกเงินเพราะคุณไม่เสียภาษี
ซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
นายประจักรชัยในห้างประจักรชัยหายทองคำเนี่ย
ไม่ได้เจรจาเองนะแต่ว่าให้บาสสมรักคำสิง
ฮีโร่นักมวยเหรียญทองโอลิมปิกของไทยโทรมาหานายอัจฉริยะโทรมาตอนสี่ทุ่ม ค่ะ
เหมือนกับเป็นคนกลางประสานงานไกล่เกลี่ยให้
แต่ยังยืนยันเหมือนเดิมคือขอเรียกเงินสองล้านบาทจากอาร์มชุติมาเป็นค่าฉีกสัญญา
ซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าก็ได้ตอบกลับ บาสสมรักฝากไปยังในห้างประจักษ์ชัยว่า
ไม่เพราะว่าไม่ตรงตามวัตถุประสงค์

และถึงแม้จะจ่ายตอนนี้ก็ไม่มีเงินจ่าย
ก็เลยตอบไปว่าถ้าแบบนี้ไม่ต้องคุย
ตอนนี้เหมือนกับว่าในห้างประจักรชัย
กำลังสับสนที่จะต้องมาเรียกเงิน

ทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาร์มชุติมาถูกเอาเปรียบ
วันนี้นายอัจฉริยะก็เลยไปที่ปปงครับ
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
หนังสือต่อรักษารัชการแทนเลขาธิการปปง
ก็มีเลขานุการกรมสำนักงานปปงมารับมอบหนังสือแล้วก็เอกสาร
เป็นการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบการหลีกเลี่ยงภาษี
ของนายประจักรชัยนวรัฐหรือประจักรชัยหายทองคำ
ผู้บริหารค่ายเพลงหายทองคำเรคคอร์ด
นางโยสิตานวรัฐภรรยาของนายประจักรชัย
และนางสาวสุพรรณสาเวทกามาหรือลำไยหายทองคำ
หลังจากพบว่าทั้งสามคนหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี
เข้าข่ายพฤติกรรมร่วมกันฟอกเงิน
พร้อมกับส่งมอบส่งมอบเอกสาร การแสดงคอนเสิร์ตของลำไยไหทองคำ
ตั้งแต่ปี ห้าเก้าถึงหกสิบ ซึ่งพบว่ามีรายได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
คือนายอัจฉริยะเขาบอกว่ามีข้อมูลนะคะว่า
ตั้งแต่บริษัทหายทองคำจัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

จะมีการจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือต้นปีนี้เองค่ะ
แล้วก็มีชื่อภรรยาของนายประจักรชัยเป็นคนถือหุ้นคนเดียว
ซึ่งไม่เคยมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีนิติบุคคลเลย
ทั้งที่มีรายได้จากการขึ้นแสดงคอนเสิร์ตเดือนหนึ่งกว่า สี่ ล้านบาท
คิดเป็นรายได้รวมปีละ สี่สิบ ล้านบาท
รวมสามปีก็คูณไปกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทค่ะ
ความผิดฐานฟอกเงินที่มีวงเงินภาษีเกินสิบล้านบาท
ซึ่งทั้งสามคนนะครับ
เฉพาะในปี หกสิบ ปีเดียวนะมีรายได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ดังนั้นคือจึงต้องมายื่นให้กับปปงดำเนินการตรวจสอบ
ตามมาตราสามสิบทวิแล้วก็มาตราสามสิบเจ็ดปี
ตามประมวลรัษฎากรในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน หลักฐานที่เราเอามา
ก็เป็น รายได้ที่เขาได้จากการแสดง นะครับ
แล้วก็เอกสารที่เราไปยื่นที่กรมสรรพากรเมื่อวาน
แล้วก็นิติบุคคลที่เขาเพิ่งจดทะเบียนเมื่อ สามสิบ มกราคม หกหนึ่ง
ที่ไม่มีชื่อของนายประจักษ์ชัยเป็นหุ้นส่วน
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทหายทองคำเรคคอร์ดนะครับ
มีเพียงภรรยาเขาเพียงเพียงผู้เดียวที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วปรากฏว่าไม่มีทรัพย์อะไรให้เรายึดได้ตามกฎหมาย แสดงว่าเงินไปอยู่ที่ภรรยากับ ก็ตอนนี้เรายังไม่ทราบแต่ว่าภรรยานี่มีที่ดินอยู่แปลง
กับมีหุ้นของบริษัทไหทองคำเรคคอร์ดเท่านั้นเอง ไหทองคำเรคคอร์ดนี้มีกี่หุ้นคะ มีของภรรยาเขาคนเดียว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไอ้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หุ้น ความผิดฐานฟอกเงินที่มีคือ คุณอัจฉริยะบอกว่าความจริงก็ไม่ได้อะไรกับลำไยไหทองคำหรอก
แต่เมื่อจะตรวจสอบเจ้าของค่าย ก็ต้องไปตรวจสอบตัวศิลปินที่ทำเงินให้กับเจ้าของค่ายก่อนไงมันถึง

แล้วก็ยังมองไปที่เจ้าหน้าที่สรรพากรในพื้นที่ปฐุมธานีด้วย
ว่าจะมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยปิดบังซ่อนเร้นทำให้บุคคลเหล่านี้ทั้งสามคนไม่เสียภาษีหรือไม่นะครับ
รวมทั้งกำลังรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับนายประจักษ์ชัยข้อหายักยอกช่อโกงรายได้ของอาร์มชุติมาด้วย